สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่
เยอะ อืมเนี่ยแหละต้องเยอะของจริง

ไปหรือเปล่า ไม่แพ้กัญชัย Natural.

เพราะนางไปจิ้มมาใหม่ บ้าเหรอจะบ้าเหรอ

ถ้าจันทร์ถึงพฤหัสก็หกโมงครึ่งส่วนวันศุกร์หกโมงเย็นนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนี่เลยค่ะไทยรัฐออฟฟิเชียลออนไลน์กันมา
ไลน์ส่งไลน์มาคุยกันไหนส่งมาสิคะส่งมาสิคะ ฮะนั่นแหละ

กัญชัยพิมพ์แล้วขึ้นเลยไงนี่ตอน
นี้วันนี้นะคะเรียงช่องใหม่แล้ว

สามสิบสอง แต่ของกล่องทรูยังไม่นั่นนะฮะ
เขาบอกอย่าขออภัยในความไม่สะดวกอยู่ตอนนี้

ซึ่งต้องเปลี่ยนใช่ไหม

จ่ายนะฮะไม่ใช่หมายถึงเพศหญิงเพศชายนะ

นี่ช่องหนึ่งก็เป็นตามนี้เลยนะคะ

ทีวีสาธารณะก่อนสี่ช่องแรก

นะฮะหลังจากนั้น หลังจาก ไทยยังเหลือ

ยี่สิบสองก็จะเป็นช่องข่าว
ยี่สิบสามจนถึงยี่สิบ

HD เนี่ยช่องเนี้ยช่องเนี้ย ช่องนี้เขาจ่ายตังค์

ตีนกา นี่ ตอนนี้ค่ะมาดูกิจกรรมของเรากัน

ในกิจกรรม สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่

กับการแจกของขวัญตลอด สามสิบสอง วัน

ง่ายค่ะเพียงติดตามชมรายการต่าง

แล้วก็สังเกตสัญลักษณ์กล่องของขวัญ

มหัศจรรย์ปีใหม่ไทยรัฐทีวีก็
ส่งไลน์อวยพรปีใหม่
ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของได้เลยทีเดียว
เชียวนะคะ มีพลัมคอนโดพาร์ครังสิตจากพฤกษา
โบราณมากเลยอะ ฉันขับอยู่

เหมือนคุณไอธัญญายังไงรู้ไหม

รับความสุขพร้อมกันนะฮะ สามสิบสอง วันเต็มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวา ห้าแปด ถึง หนึ่ง มกราคม ห้าเก

ส่งหนึ่งท่านต่อหนึ่งช่วงรายการหนึ่งเดือนเต็มๆมาหนึ่งเดือนเต็ม

ท่านผู้ชมจะได้แน่เลยเนี่ยก็คือดูทุกรายการ

ถ้าส่งมากจะไม่ได้ สวัสดีปีใหม่อะไรก็ ว่า นี่ กองขึ้นแล้วนะฮะกองขึ้น

เมื่อวานกัญชัยส่งส่งพิธีกรไม่มีสิทธิ์
นั่นแหละไม่มีวันได้หรอกอีเก้งแต่ยังไงต้องกราบกราบ

วยพรปีใหม่แล้วก็ใส่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใช่ไหมในช่วงนี้เนี่ยเราขึ้นนานเลย
กัญชัยเป็นคนเลิศกัญชัยเป็นคนดี
วัญชัยยอมปล่อยคิวให้ฉันไปรับอีเวนต์แล้วก็ให้คิวมาอีกวันหนึ่ง
นางเป็นคนเลิศปกตินางเยอะมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าแล้ว

นั่นแหละไม่ได้หรอกเพราะวันอาทิตย์พี่จะต้องอยู่กับแฟมอรี่
พอเขาทำดีให้ก็ชมเขาใหญ่เลยนี่ยะ
เดี๋ยวพอเขางับหัวหล่อนก็งับตอบแง่งกันตลอดทั้งรายการ

มากเป็นพระเป็นตั้งแต่เป็นนาค

ถ้า ท่านสายตาสั้นอยู่แล้วท่านสายตาสั้น ทำไมท่านใส่แว่นเหรอท่านสายตาสั้น
ครั้งหนึ่ง โอ้โหคลองผ้าแล้วสง่าสงามจริงๆ ทำไมแบบโอ้โหเนี่ยแหละเขาเรียกว่าผ่องผ่องจริงๆเป็นอย่างนี้
พระณเดชน์ก็เลยเทศเอสุภาชัยเป็นชุดใหญ่

นี่นี่อัตมาจะมาหาความสงบ
โยมตั้งแต่อายอัตมาเป็นนาคเนี่ย
โยมก็ยังไม่เห็นจะหยุดถ่ายรูปกับอาตมาเลย
เดี๋ยวเราลองดูกันนี่ คือ

คือดู สำรวม สงบแล้วก็ ครองผ้าเหมือนกับแบบชินกับผ้าเหลืองอะ ดู แล้วน่านับถือแล้วทำไมไม่ติดอะใช่ ความ มุ่งหน้า

ถือศีลแปดก็ถ่ายรูป

แต่ว่าเอ๊ะความสงบ ความสงบนั้นหาไม่ได้จาก เออ
ความสงบอัตมาหาไม่ได้เลย

คุณนายเออัตมาเป็นนาคก็ถ่ายแต่รูป
อัตมามาถือศิลปแปดก็ถ่ายแต่รูป
อัตมาคลองผ้าเหลืองก็ถ่ายแต่รูป
แล้วอัตมาจะหาความสงบจากที่ไหนล่ะโยม

ถ้าสมมุติเราเป็นเอเอก็คงจะทำท่าไม่ถูกแล้วล่ะ

แล้วเธอก็กดรหัสโชว์

เสื้อขาวที่อยู่ทางซ้ายของพระณเดชน
นะคะ เออถือสิ

คนที่ตามไอจีของแม่แก้วเนี่ยนะฮะ
คนที่ตามไอจีของแม่แก้วเนี่ยนะ

บ้านนี้ มีลูกมีหลานต้องได้อย่างนี้

คนนี้ใช่ป่ะที่แม่จริงน่าจะเป็นคนนี้

นี่คือแม่คือแม่แก้วเป็นคนเลี้ยง
แต่นี่ก็คือเนี่ยแม่จริงเขาบอกว่า ก็เป็นพี่น้องกัน

แต่คือแม่แก้วเนี่ยคือไม่มีลูก
ก็เลยขอณเดชน์มาเลี้ยงตั้งแต่เด็กเลย

พระณเดชน์เป็นลูกครึ่งนะออสเตรเลีย
ไม่ใช่อะไรนะสวิสป่ะ อังกฤษ
อังกฤษเหรอ

ใน ผู้อื่น วิ่งเข้าหาเราตลอด เพราะความ
เป็นณเดชน์ เพราะความมีเมตตา

นี่เขาก็บอกผู้อื่นเนี่ยวิ่งเข้าหาเขาตลอด

ที่เรามี
มาใช้ให้เกิดกุศลกับตัวเองและคนอื่น

เขาเรียกท่าน มาใช้ให้เกิดกุศลกับตัวเองและคนอื่น นี่
คือเขาก็เริ่มท่านตอนนั้นยังเป็นนาคอยู่

คือไม่ใช่บวชแล้วไปบวชตามพิธีการเท่านั้น
ไปศึกษาไปหัดขานนาคไป

ได้เห็นณเดชน์ตั้งแต่เด็กๆตอนเวลาตัวเองทำบุญเนี่ยณเดชน์จะเป็นคนพี่มดครับเดี๋ยวผมมาช่วยยก
สมัยยังไม่เป็นณ เดชน์นะ เขาก็จะมาช่วยขับรถอีหนุ่มกรรชัยก็ชอบไป ทำเป็นเห รอ
มึงเอารถกูไปขับจอดดีๆนะเดี๋ยวรถฉันเป็นอะไรไปนะใช้ณเดชน์
บอกหนุ่มลองไปใช้เขาซะหน่อยสิตอนนี้ คือเขาจะมาช่วยยกอาสนะปะ
คือทำเป็น อาราธนาเป็นใช่ไหม พี่เขาเป็นอย่างนั้นตั้งแต่ตั้งแต่ เมื่อเจ็ดโมงนี้นะครับแน่นอนว่า
พระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนพรรษาครบ แปดสิบแปด พรรษา
ดูนะฮะพระณเดชน์ผ่องมากเลยดูจากรูปนี้ เห็นรูปไหม

โยมแม่นะฮะซึ่งพระณเดชน์เนี่ยได้รับบาตรจากชาวบ้านด้วย พี่เขาบอกสำรวม
ถ้าสมมุติเขาเชื่อว่าหลังจากที่ออกจากโบสถ์คลองผ้าเหลืองออกจากโบสถ์วินาทีแรกจ้ะ
ถ้าคุณได้ใส่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พระบริสุทธิ์ที่สุด
เคยบวชไหมเธอ บวชหน้าไฟเคยเคยพี่ไปบันดอกก็บวชก็ไม่ได้ ฉันเห็นที่เชียงใหม่นี่

นี่นายมดดำว่าไปเลย
แน่นอนฮะอาน้ำอ้อยได้ออกมาเปิดเผยว่าสามวันที่ผ่านมาอาการของปอเนี่ยดี
แต่อย่างที่บอกว่าเป็นช่วงเฝ้าระวัง
โดยทีมแพทย์อาจจะรอดูอาการอีก สี่สิบแปด ชั่วโมง
เพื่อจะดูว่าเชื้อโรคจะกระจายหรือไม่
แต่ณขนาดนี้นะฮะขอบอกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงอะ

ดูในเรื่องของการแพร่กระจายของเชื้อโรค
มีแนวโน้มเป็นยังไงทั้งนี้เราต้องรอให้แพทย์เนี่ย
คนแถลงใช่ไหมไม่ใช่คิดเองเนอะ
ส่วนการอัปเดตคุณพ่อบอกว่าปอเนี่ยก็อาการตอบสนองก็ดีนั่นแหละ

คือเราพูดตั้งแต่ต้นว่าสมองเขาไม่ได้รับการกระทบกระเทือนอะไรเลย
และก็ยังคงดีขึ้นเรื่อย
ซึ่งเชื่อว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะกำลังใจ
เขารู้หมดนะกำลังใจที่ส่งไปให้เขา
จากทุกคนเนี่ยแหละสำหรับหลายคนเนี่ย
คุณพ่อก็บอกตอนนี้เราเองได้กำลังใจที่ดีมาตลอด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมอยากจะกราบเรียนสื่อเป็นพิเศษ
ก็คือนอกจากปอเขาจะได้รับความเมตตาจากสื่อทุกสื่อแล้วเนี่ย

ช่องสามนั้นก็ให้ความเมตตากับปอมาก

ดังนั้นพ่อก็อยากจะถือโอกาสกราบขอบพระคุณช่องสามเป็นพิเศษ
แต่สำหรับส่วนอื่นนั้นผมเองก็พูดอยู่ตลอดแล้วว่า
เมตตาน้องปอขอบพระคุณมากครับ
ซึ่งทางกาดที่โรงพยาบาลก็มีการดูแลอย่างดี

อันนี้แหละสำคัญเพราะว่าหมอเหมือนไม่ได้แถลงข่าว
คือคนเนี่ยก็เริ่มเฮ้ยปกติช่วงเช้าจะมีรอบนึง

ช่วง๕ หก สี่ ห้าโมงเย็นจะมีอีกรอบนึง
ก็ยี่สิบเอ็ดวันนี้ตั้งสิบเก้า ถูก
ลงการทั้งสิบเก้า แต่สองวันมานี้ยังไม่มีแถลงข่าว
เขาก็เลยไปถามถึงปฏิกิริยาตบ

ตลอดเช้าวันนี้คุณพ่อว่าในส่วนของการพยักหน้าก็คือพอได้
เหมือนที่เราเคยบอกมากันตั้งแต่วันนั้น

ถูกแต่การโต้ตอบรู้อะไรเนี่ยก็ก็

ทุกอย่างคุณพ่อคิดนะฮะว่าน่าจะดีขึ้น
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณพ่อบอกรอหมอเถอะ
แต่อย่างที่หมอบอกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ คือเราไม่ได้พ่อเองก็ไม่ใช่หมอ
พี่มันอาจจะมีการติดเชื้อ
อย่างที่ป้าน้อยบอกทุกอย่างตอนนี้มันดี
แต่ไม่รู้ว่าส่วนไหนอย่างที่บอกว่าปอดก็ยังหน้าอกอะ

ยังเปิดอยู่เพราะแต่ต้องใช้กาวพี่

แต่หมอกล้องบอกโอเคไตเนี่ยตอนนี้ก็คือรอ

คุณหมอกล้องมันเป็นหมอลืมนะฮะ

สามารถใช้รอการปลูกถ่ายไตได้

เหมือนคุณนายแม่ตั๊กบงกฎกับตั๊กบงกฎเหมือน

พี่มีน้องนะที่แบบว่าปลูกถ่ายกันได้แหละ ก็ต้องไปเช็ค

ก็ต้องดูว่าสเต็มเซลล์ถ้าเขา approve เนี่ยก็อาจจะทำได้ด้วยซ้ำไปนะ ตอนนี้ที่แบบเอาสเต็มเซลล์มารักษาแต่ก็ยังไม่มีการ approve ยังไม่แน่ใจ อืม สเต็มเซลล์พี่มา

ไม่รับประกันใช่ไหม นางไม่ ยอม นางเป็นคน ที่ไม่เชื่อในสเต็ม เซลล์ เพราะอะไรคุณถึงยังไม่เชื่อ ยังยัง ยังยังยัง ยังยัง

สตอสตออีกแล้วสตอสตอ
เขาบอกเบาหวานรักษาได้แล้ว แสน
เบาหวานอยู่ที่กินกับออกกำลังกายแหละ

เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมก็คือเมื่อวานนี้
เราก็ได้ทราบข่าวแล้วใช่ไหมคะว่าคุณ ซีหนุ่มเชิญยิ้มก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว สี หนุ่ม
แล้วก็มีผู้ที่อยู่ในวงการบันเทิงนะฮะพวกตลกทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ก็ไปไว้อะไรเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเลยนะคะ
อย่างไม่ว่าเป็นคุณโน๊ตเชิญยิ้มนะคุณเป็ดแล้วก็คุณถั่วแระนะ
คุณถั่วและเนี่ยก็บอกว่าผมทราบข่าวมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแหละ
แล้วก็ทำใจมาตลอดว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
แต่พอเดินเข้ามามันก็ถึงกับงงปุ๊บเลยนะฮะว่ามันอดใจหาย
สีหนุ่มเป็ดแล้วก็โน้ตเนี่ยนะมันมีเรื่องราวนะ
เราลำบากกันมาอยู่กินกันมาเรามีข้าวจานเดียวก็กินจานเดียว
พอพูดพูดไปเนี่ยน้ำตาก็ไหลมาเลยทันทีนะพี่เดี๋ยวแรกเขาทำ เขา

เขาบอกว่าคำว่าเชิญยิ้มเนี่ยมันเป็นโซ่ที่คล้องเราไว้จนถึงทุกวันนี้
ไม่ว่าใครจะมีหน้าที่การงานอะไรโซ่นี้ก็คล้องคอพวกเราไปตลอดเวลา ตายไปก่อนแล้ว

คุณเป็ดแกก็พูดนะด้วยเหมือนกันนะว่าไม่มีอะไรกินกันเลยทั้งวงอะ
อย่างพี่ศรีหนุ่มเนี่ยเขาให้อะไรเยอะมาก
ผมนะ ผมกับโน้ตเนี่ยจะตามไปแน่
ฉะนั้นความเป็นเพื่อนของเราก็จะผูกพันไปเรื่อย
ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติเนี่ยนะ
เป็ดกับโน้ตเนี่ยก็จะตามไปอยู่ด้วยกันเสมอเลย

พี่โน๊ตพร้อม
พี่โน๊ตบอกว่าไงรู้ไหม
พูดทีไรเนี่ยก็อดน้ำตาไหลไม่ได้แล้วแกก็ร้องไห้เลยนะ

ใช่เพราะว่าเราจำภาพไอ้วันหลังที่ลำบากมาด้วยกัน

เชิญยิ้มใครก็ไม่ให้เล่นไม่รู้จักนะ

ไม่มีเงินค่ารถเลยจะกลับบ้านคุณรู้ไหม

เขาก็ไปเจอพี่เดอดูดี

เขาก็ยอมไปนวดนะ
นวดให้อะไรเพื่อจะขอสักร้อยหนึ่ง

ใช่คุณลองคิดดูสิน่าสงสารมาก

ลูกเขาก็พูดไว้เหมือนกัน
ลูก เจี๊ยบแจ็คแล้วก็ลูกสาวอีก คนนึง ลูกทั้ง สามคน คือเจี๊ยบแจ็คแล้ว ก็ลูกผู้หญิงคน
เจี๊ยบเชิญยิ้มแล้วก็แจ๊คเชิญยิ้ม

ไปเนี่ยก็ดีแล้วมันมีความทรมานเยอะมาก

คือต้องบอกว่าเสียใจปนดีใจอะพี่

แต่ช่วงที่ไปเนี่ยก็ดีนะคือเงียบ

ในบ้านใช่ไหมล่ะ ใช่ ใช่ ลูกหลานก็ห้อมล้อมอะ

ผมเชื่อว่าตลอดระยะเวลา ห้าถึงหก ปีมาเนี่ยปาฏิหาริย์

ความหวังมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วมันแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
แต่เขามีเวลาทำใจก่อนเจ็ดปีแล้วไงคือคือมันเกิดที่กองบางรักซอยเก้า
ล้มกลางกองแกก็ล้มไปเลยตรงหลังตรงนั้นเลย
เจี๊ยบเนี่ยในฐานะที่เป็นตัวแทนครอบครัวเนี่ยเขาพูดไว้ว่าไงรู้ป่ะ
เขาบอกเขามีโอกาสที่ได้ดูแลพ่อเขาเนี่ยตอนที่อยู่ในโรงพยาบาล
ตอนที่ช่วงที่พ่อเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็พูดอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่าต้องเจาะคอ
พอเจาะคออย่างนี้เราเจี๊ยบก็เลยบอกว่าถ้าสมมุติว่าพ่อเนี่ยอยากได้อะไร
ก็ให้เขียนเอาก็แล้วกัน ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง พ่อก็เขียน
เขียนมาบอกว่าเจี๊ยบอย่าทิ้งครอบครัวพ่อนะ
เออเขา ยังเขียน ได้ ใช่เขายังเขียนื ได้เขายัง เขียนได้อยู่ พ่อฝากด้วย ใช่ดังนั้นเนี่ยอืมเจี๊ยบก็เลยเชื่อว่าผมก็เชื่อว่าสิ่งที่พ่อห่วงห่วงมากๆเนี่ยอ ม คือแม่
ก็คือเรื่องของครอบครัว ห่วงทุกคน
นี่ก็มีคนไปแบบว่าเยี่ยมเยอะแยะมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่กล้วยเชิญยิ้ม

ก็ไปไว้อะไรกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว
แต่หนูก็เสียใจที่เขาจากไปแต่ในขณะเดียวกันหนูว่า
ถ้าคนคุณมีโอกาสไปเยี่ยมเขาอะ

ต้องมาทรมาน จริงๆพี่ ใช่ใช่ใช่ อันนี้ใช่อันนี้ หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ามาเมาส์ต่อ ข้างในเขาทำใบ

ช่วงหน้าที่เราใบ้ตัวเลขกันไปนะฮะมีคนโชคดีด้วยล่ะ
จริงเหรอแต่ไม่ได้เกิดจากกระดานของเรา
ก็ใช่สิเกิดจากตัวเฮ่ เกิดจากตัวเฮ่
ช่วงหน้ามาดูกันค่ะว่าใครโชคดีงวดนี้